พาคุณผู้ชมเข้าสู่ห่วงเวลาของความเชื่อแล้วนะคะ

แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นลางไม่ดีค่ะ
ที่พระธาตุหาริพุนชัยที่ลำพูนเนี่ยเขาจะมีประเพณี

ทีนี้ปรากฏว่าวันแรกของงานค่ะเมื่อวานนี้
ไฟไหม้ต้นสลากย้อมเขาเลยมองกันว่าโอ้โห

คุณผู้ชมดูฟาดลงมาโครม

ประเพณีสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกที่ลำพูน
ที่จัดขึ้นในวัดพระธาตุหาริพุนชัยวรมหาวิหารในอำเภอเมืองค่ะ
กลายเป็นประเพณีเพลิงไปเลยเพราะว่าไฟไหม้ทั้งต้น
เขาบอกว่าต้นสลากย้อมเสียหายไปหนึ่งต้น
ความสูงต้นคือสิบห้าเมตร

คณะศรัทธาวัดน้ำโค้งตำบลหนองช้างคืน

เอาอาหารแห้งเอาเครื่องใช้ต่าง
เอาไปมัดไว้กับต้นสลากย้อมด้วยเชือกฟาง
แล้วก็เอาไฟแชคเผาส่วนที่เหลือหรือยาออกมาให้ขาด
แต่ ต้นสลากย้อมเนี่ยมันเป็นวัตถุที่มีกระดาษเป็นส่วนประกอบค่ะ

ไฟไปติดเข้าที่ต้นมันก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ไหม้ทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะ
คนเขาวิภาควิจารณ์กันหนาหูมากว่าเอ๊ะนี่มันเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า

ยอดพระธาตุหาริพุนชัยเนี่ยเพิ่งจะถูกโดรนบินชนจนเสียหาย
บูรณะใหม่อย่างเร่งด่วนมาแล้ว
หลายคนก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยดีเลย

ทางคณะศรัทธาวัดน้ำโค้งเองก็บอกว่า
หารือกันอยู่ว่าจะทำต้นสลากย้อมขึ้นมาใหม่หรือยกเลิกไปเลยดี
จริงประเพณีนี้นะคะเขาจะจัดขึ้นทุกปี
วันที่สิบกันยายนจนถึงสิบสามกันยายน

มันคือวันแรกที่เกิดงานก็กลายเป็นเรื่องแบบนี้ซะแล้ว

กลายเป็นเรื่องอาทงอาถรรพ์กันไปนะครับ